มาดูนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมข่าวนี้ก็เตือนภัยพ่อแม่คือบางทีเราต้องสังเกตลูกเราว่ามันมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะน้องอายุแค่สิบสองปีคุณแม่มาสังเกตว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ลูกกินเก่งขึ้นแล้วดูน้ำหนักขึ้นเหมือนกับอ้วนลงพุง
ลูกก็บ่นนะว่าปวดท้องปวดท้อง คือท้ายที่สุดเนี่ยตัดสินใจค่ะ พอไปสแกนดูข้างใน เจอเนื้องอกคุณผู้ชม อยู่ที่รังไข่แล้วก็ขนาดเนี่ย
โอ้โหดูสิคะเห็นไหมอันนี้คือที่หมอเขาผ่าออกมาแล้วก้อนใหญ่มากเลยนะ

เนี่ยหมอสองคนอุ้มอยู่เนี่ยเนื้องอกก้อนแบบ ประมาณหกสิบเซนติเมตรนี่คือใหญ่มากนะ

แล้วเจออยู่ในรังไข่ของน้องอะน้องอายุแค่สิบสองปีเท่านั้นเองสูตินรีแพทย์โรงพยาบาลเจ้าพญายมราชที่สุพรรณบุรีคือคุณหมอนัทเกียรติอภิวสุเนี่ย
เอาเรื่องนี้เอารูปนี้มาโพสต์แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะว่าคนไข้ของคุณหมอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีเท่านั้นเอง

แม่เห็นว่าน้องเนี่ยเขาน้ำหนักขึ้นมาตลอดเลยแม่ก็คิดไงว่าเอ๊ะลูกคงอ้วนขึ้นเด็กกำลังโตกินเยอะกินเก่งอ้วนลงพุงหรือเปล่าครับทีนี้ช็อตที่มันไม่ไหวเนี่ยคือลูกเริ่มมีอาการแน่นท้องปวดท้องมากขึ้นปวดบ่อยขึ้นแม่เห็นลูกทรมานไงคะอะก็พามาพบหมอแล้วพอมาเอ่อทำสีทีสแกน
เรื่องนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าเอามาโพสต์อยากเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพบางทีอย่าคิดนะว่าเอ๊ยนี่อ้วนขึ้นหรือเปล่าเอ๊ยนี่น้ำหนักตัวขึ้นขึ้นมาอย่างเดียวหรือเปล่าจริงมันอาจจะเป็นสัญญาณอันตรายของโรคร้ายที่มันเกิดขึ้นแบบไม่รู้ตัวก็ได้ทางที่ดีเลยค่ะไม่ว่าจะวัยไหนยังไงก็ตาม
ข้างนอกอะดูเหมือนแข็งแรงดีแต่เราไม่รู้ว่าภายในร่างกายของเรายังดีอยู่หรือเปล่าไงคะ ตรวจร่างกายสม่ำเสมอ เออ ฝากถึงคุณสุภาพสตรีเลย คือผมเนี่ยได้ความรู้จากการพาคุณแม่ไปหาหมอนะครับคือได้เข้าใจว่าเพราะว่าจะต้องไปนั่งรอคุณแม่ในห้องในแผนกสูตินารีก็เลยเข้าใจว่าอวัยวะภายในของผู้หญิงเนี่ยค่ะ
ซับซ้อนมาก นะครับยังไงก็ตามเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอให้อายุเท่าไหร่แล้วล่ะครับก็ถ้ารู้สึกว่ามีความผิดปกติหรืออะไรแบบนี้ไปตรวจเถอะนะครับ นะฮะอืม อืม
เมื่อกี้ผมฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณหมอมาบอกว่าคือบางทีอย่าคิดว่าปวดท้องประจำเดือน ธรรมดา นะฮะใช่เออ
ไปหาหมอหน่อยว่ามันมันปวดเป็นยังไงนะครับซับ ซ้อนจริงๆผู้หญิงภายใน ผมเห็นใจเลยอะ ฮะ อะ ใช่ค่ะถูกต้อง ค่ะเออ ใช่ครับอืม